ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวน่ายินดีของนักร้องสาวลูกทุ่งอินดี้อาร์มชุติมานะคะ ที่ได้ถือฤกษ์ดี เมื่อช่วงเช้าขอ้ งวันนี้นะคะทำบุญขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คะ บ้านหลังใหญ่หลังโตนะ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยเธอ บอกว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับค่ะ เย โอ้โฮ ใหญ่ โต อา อืม เดี๋ยว ๆๆบ้านเลขที่ขออีกทีสิ อ๋อ พูดให้ครบสิคะ ลืมทับได้ยังไงคะคุณ แปดศูนย์ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะซึ่งบ้านหลังนี้นะคุณเขาบอกว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตลอด ระยะเวลาการอืมเออ
ทำงานหนึ่งปีที่ผ่านมา เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะที่วันนี้เนี่ยทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จพร้อมกับวางแพลนจะปลูกบ้านหลังใหม่ให้กับคุณพ่อที่บ้านเกิดที่บึงกาฬอีก ด้วยค่ะ ค่ะ อ๋อโอ้โฮ เก็บเก็บตังค์ซื้อประมาณปีหนึ่งเต็มๆแต่ว่าไม่ได้สดนะคะ วางวางเงินประมาณสามล้านค่ะแล้วก็ผ่อนหลังนี้ประมาณสิบ
ริงแล้วว่าหนูอยากสร้างบ้านที่บึงกาฬอีกหลัง อืมอะเดี๋ยวรอเป็นกำลังใจ ให้น้องนะ ส่วนเรื่องหัวใจของพี่สาวอดีตนักร้องร่วมค่ายลำไยไห ทองคำ กับปุ้ยแอลกอฮอล์ที่มีข่าวเมาส์มาว่าเธอเนี่ยเป็นแม่สื่อแม่ชักให้กับทั้งคู่ อันนี้เนี่ยสาวอาร์มยอมรับนะว่าเออเป็นเรื่องจริง คือเธอเนี่ย จ้า อืม ค่ะ

ดอกไม้สวยๆนะคะจากมิสลิลลี่ที่ส่งตรงจาก กรุงเทพทั่ว ไทยส่งตรงมาให้บันเทิงไทยรัฐได้ไปมอบ แสดงความยินดีกับน้องอาร์มชุติมานะคะใครสนใจก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้นี่นักข่าว ของเราถือไปมอบให้ด้วย ตัวเองเลยนะ สวยงามถูกต้องเหมาะกับ สาวสวโอ้โฮนี่ ค่ะ อืมสวยมาก โอ้ ดอกไม้สวย ๆ เหมาะกับบ้านสวย ๆ นะคุณนะ ค่ะ ใช่ แล้ว โอ้โฮ ต้องบอกว่าน้องอาร์มเนี่ยเขาขยันนะ ยๆด้วยเช่น กันมอบให้ได้หลายโอกาสนะจ๊ะ
บ้านได้หลังใหญ่หลังโตขนาดนี้ คิดดูนะคะว่าในอนาคตอยู่วงการบันเทิงอีก สักห้าปีเธอจะมี สินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ ยเยอะขนาดไหน เออ ใช่ อืม เงินแบบ เยอะแยะ ขนาดไหนใช่แล้วแต่ไงก็เป็นกำลังใจให้น้องอาร์มนะ ต้องขยันแล้วก็ที่สำคัญคือกตัญญูนั่นแหละ นะคะอะ ถูก ต้อง ค่ะ